คลิปนี้นักการเมืองเขาบุกไปยื่นหนังสือที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสระบุรี
คุณผู้ ชม ถามคุณผู้ชมก่อนเลย เออได้ดูได้ดู
พิมพ์มาเลยตอนนี้คุณผู้ชมว่าเวลาราชการมันคือกี่โมงถึงกี่โมง

แต่เดี๋ยวจะให้ดูคลิปนี้ค่ะเขาไปเกือบเก้าโมง

ให้ผมนั่งรอกับอะไรอย่างนี้

แปดโมงเกือบจะห้าสิบแล้ว เมื่อกี้ตอนท้

เป็นเลขาธิการพักใหม่
ก็ยื่นผ่านทางศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดแต่พอไปถึงน่ะยังไม่มีใครมาทำงานสักคนเลย
ใกล้จะแปดโมงเช้าแล้วอ้าวนี่คุณผู้ชมก็ส่งคอมเมนต์กันมา
เมื่อกี้ถาม ไปไงว่าคุณผู้ชม ว่าเวลา ราชการมันเท่าไหร่เหรอ เออ บางคนก็บอกว่า แปดโมงถึง สี่โมง เย็นแปด นาฬิกา สี่สิบเจ็ดนาทีอยู่ ที่ ศูนย์ดำรงธรรม จังหวัด สระบุรี
บางคนบอกว่า สิบโมงถึงเที่ยงแค่นั้นแหละ อุ้ย อ้าวทำไมแล้วหลังจากนั้น ลาเหรอหรือ อุ้ย ไม่คือ ไม่คือบางที่ทำงานแบบฝรั่งเศส จะมีช่วงบ่ายไว้นอน เออ
แล้วนี่ไงคนคอมเมนต์มาเยอะแล้วประชาชนต้องมาก่อนหมายถึงมาก่อนเจ้าหน้าที่นะคะ
ซึ่งคุณสุปรีเนี่ยบอกว่าเวลาทำงานของข้าราชการไทยเนี่ยมันคือแปดโมงครึ่ง
แต่กว่าจะมาถึงกว่าจะขึ้นไปเซ็นชื่อกว่าจะเริ่มงานก็เกือบเก้าโมงเช้า
แล้วอาคารนี้สร้างกันหลายร้อยล้านกรุณาเปลี่ยนเป็นระบบสแกนนิ้วเข้างานได้แล้วเนาะ
เพราะว่าข้าราชการยังเซ็นชื่อใช่ไหมแล้วมีตีเส้นแดงบางคนใต้เส้นแดงคือสายแบบนี้
แล้วบางคน เดี๋ยวนี้จะยากแล้วเดี๋ยวนี้ก็ส่วนใหญ่สแกนหมดแล้ว
แต่เนี่ยคือเขาบอกว่าถ้าเกิดยังเซ็นชื่อแบบนี้อยู่แล้วเพิ่งมาถึงที่ทำงานเนี่ย
พอไม่มีใครอยู่สรุปคือขึ้นไปถึงห้องผู้ว่านะชั้นบนน่ะดีที่หน้าห้องผู้ว่ามาทำงานแล้ว
ก็เลยยื่นเรื่องร้องกับผู้ว่าโดยตรงเลยแล้วหน้าห้องเขาบอกว่ายังไงรู้ไหม
เจ้าหน้าที่เขาอาจจะไปร่วมงานวันฝนหลวงก็เลยไม่ได้อยู่

เอ้าก็ไปร่วมเฉพาะหัวหน้าหน่วยไม่ใช่เหรอ แล้วแล้วที่เหลือล่ะอืม

ทำงานในหน่วยราชการมาบอกกันหน่อยนะคือผมได้ยินมา
แต่ไม่อยากจะเชื่อเลยไม่อยากจะเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นจริง
ว่าบ่ายโมงปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ทำนะ
เอาผักมาล้าง เอาผลไม้มาล้างเตรียมปอกแต่ผมว่าไม่จริงหรอก โอ
แต่ข้าราชการไทยดีน่ารักมาตั้งแต่แปดโมงครึ่งจนถึงสี่โมงครึ่ง
ทำหน้าที่เต็มที่ก็มีเยอะ

คือเมื่อก่อนผมเป็นลูกจ้างชั่วคราวนะครับ
เมื่อก่อนเขายังลงเวลาอยู่ใช่ไหม
ลงเวลาอยู่ปรากฏว่าพี่ไปนะครับ
พี่ก็ไปเจ็ดโมงห้าสิบเก้าไงไปใหม่ๆเลยเจ็ดโมงห้าสิบเก้าก็เขียนแล้วเจ็ดโมงห้าสิบ
ลืมดูข้างบนข้างหลังตาเขียวปัดเลย

คือมันต้องเขียนค่อยเรียงมาทีละนาทีอะไรอย่างนี้